ที่จังหวัดพยาวกันบ้างชาวบ้านเขานับถือผีปู่ย่าตายายผีบรรพบรุษ
เขาก็มารวมตัวกันทำพิธีแบบนี้ครับ
เห็นถือดาบรำไปมาเนี่ยอาจจะดูน่ากลัวนะ
เข้มขลังนะแต่ในพิธีกรรมเวลาเขาทำแล้วเนี่ยก็ดูสนุกสนานไปด้วย
ที่นี่คือบ้านของคุณยายสายทองหนองลิง
อยู่ที่บ้านเลขที่สามห้าหกถนนแม่ตำสายในตำบลแม่ตำเมืองชุมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
จ้ะ โอ้แล้วแต่งตัวสวยแปลกเก๋ด้วย โอ้มารวมตัวกันเยอะ

ชาวบ้านนะฮะเขาได้รวมตัวกันจัดทำพิธีบวงสวงเลี้ยงผีบรรพบุรุษ
หรือผีมดผีเมงถ้าดูตลอดข่าวรู้จักอยู่แล้ว ฟังบ่อย
บอกนิดนึงแล้วกันนี่ก็เป็นการทำตามประเพณีเลี้ยงผีเดือนเก้า
เขาว่าอย่างนั้นงานนี้ฮะมีเหล่าบรรดาร่างทรงทั้งในและนอกพื้นที่
มารวมตัวกันทำพิธีเต็มบ้านของยายแสงทองอะหลังจากทำพิธีบวงสวงเสร็จนะ
ก็จะมีการละเล่นของวงดนตรีพื้นเมืองมีการบันเลงเพลงทั้งช้าและเร็ว
สามชาติมีไหม ใช่ประมาณอย่างนั้นเลยคุณชิสา
ก็เหล่าบรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายแหละก็ได้ร่ายรำแบบนี้
เขาบอกว่าการโชว์ฟ้อนรำแบบนี้มันเป็นท่าทางที่อวดเอาไว้ให้ผีเจ้าแม่
เจ้าพ่อได้ดูกันเขาบอกว่าช่วงการรำไปมาเนี่ย
เหมือนกับมีการจีบกันด้วยนะ แต่ผมว่าอารมณ์มันก็เหมือนกับเป็นการ
สืบสารประเพณีแหละได้เห็นวัฒนธรรมประเพณีของคนในสมัยก่อน
ที่เขาเนี่ยทำพิธีในลักษณะแบบนี้เอาจริงนะพิธีกรรมที่ว่ากันว่า
เกี่ยวข้องกับผีนู่นนี่นั่นบางครั้งบางครา
เห็นไหมจับแก้มท่าทางหยอกล้อจีบกันอะไรลักษณะแบบนี้
ให้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยการจัดงานแบบนี้มันสำคัญ
มันไม่ใช่แค่เรื่องของการมากราบไหว้ผี
สิ่งที่เคารพนับถือคนได้มาเจอกันได้พบปะสังสรรค์กันเนี่ย
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้พบรักกันมันก็มี

ในสมัยโบร่ำโบราณนานมาแล้ว
อีกทางหนึ่งก็คือญาติพี่น้องได้มาพบปะพูดคุยกัน
ได้มาเชื่อมความสัมพันธ์สมัครสมานสามัคคีกันในชุมชน
ได้ถามถ่ายพูดคุยสารทุกข์สุขดิบต่าง
มันก็ทำให้กำลังจิตกำลังใจดีด้วย
และในชุมชนแห่งนี้เขาก็ยังคงสืบสารประเพณีเหล่านั้นเอาไว้
อย่างที่เห็นแบบนี้นี่แหละครับ